โอ้ได้เหมือนกัน หรือน้ำใบบัวบก ก็ได้นะ ชอบเลย ช้ำใจ
อะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมแต่ว่าเครื่องดื่มบางชนิดมันก็ไม่ใช่ว่าจะไป
เครื่องดื่มที่เราจะชื่นชอบไปดูกันหน่อยค่ะ
เอ้ยแดกกาแฟซะงั้นโอ้โหเวรกรรมแล้ว
อืมนี่มันมันกาแฟ
เอา เอา

จิบอะไรไม่จิบไปจิบกาแฟดำ
เออเห็นว่าตัวเองเป็นกาสีดำ
อยากจะจิบน้ำกาแฟดำแล้วยังไง เออขมสิจ๊ะ เททิ้งเลย เออ นั่นไง ความความแก้ว
แบบนี้ครับนะฮะถ้าหากว่ากินแล้วไม่ถูกใจเนี่ยมันเสียของนั่นดิ
แล้วจะมาคว่ำทิ้งแบบนี้ไม่ได้ โอ้กาตัวนี้นะ
จะไม่ได้เป็นกาดำแล้วมั้งเนี่ย จะเป็น กาย่าง ถูก จะเป็นกาต้มน้ำ
เดี๋ยวจะไปถูกต้มถูกย่างซะแล้วแปลกดีเหมือนกันนะ
ไม่เคยไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ลักษณะแบบนี้นะคะ
นกกาอะไรมาจิบอะไรแบบนี้เคยเห็นแต่โอเคนกจิบน้ำในโอ่งในอ่าง
อะไรก็ว่ากันไปยอดไม้อันนี้มาจิบกาแฟเออ
อยากจะลองวิถีสโลไลฟ์แบบมนุษย์เหรอจ๊ะ ตาแข็งละงานเนี้ยนอนไม่หลับแล้วล่ะ
ทั้งคืน ถูกคึกเลยทีเดียว หรือไม่ก็บินกันทั้งวัน คึกบินทั้งวันเลยทีนี้
อยู่ในกรง ได้คาเฟอีนเข้าไป อาหารคนบางอย่างมันก็ไม่ได้เหมาะกับสัตว์ไปนะคะคุณผู้ชม